วันนี้มียอดผู้ติดเชื้อ สามพันหกร้อยแปดสิบสี่ ราย เสียชีวิต ยี่สิบหก ราย
วันนี้นักข่าวได้ไปถามคุณอนุทินชาญวิรากูล รองนายกและก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขนะครับ
ซึ่งถือว่าเป็นการยืนยันด้วยการถอดรหัสพันธุกรรมไปเก้ารายแล้วนะฮะ
แล้วบ้านเราจะรับมืออะไรกันยังไงต่อไปนะครับ
คุณอนุทินถูกคำถามบอกว่ากังวลจะติดเชื้อในประเทศหรือเปล่า
ประเทศไทยคงไม่ถูกยกเว้นเพราะเราก็ไม่ได้ปิดประเทศ
แต่เรามีมาตรการในการดูแลคนที่เข้ามาในประเทศ
ถ้ามาถูกกฎหมายอย่างไรก็ไม่หลุดนะฮะ
ส่วนการลักลอบเข้าผิดกฎหมายฝ่ายความมั่นคงดูแลเต็มที่
และกรมควบคุมโรคกำลังเร่งรณรงค์ให้ประชาชนมารับวัคซีนเข็มสาม
ยันมีวัคซีนเข็มสามให้ประชาชนแล้วด้วย
นี่คือสิ่งที่คุณอนุทินพูดออกมานะครับ
แล้วก็วันนี้มีรายงานว่าผู้เดินทางมาจากต่างประเทศ
แต่ทีนี้ก็ต้องมีการตรวจสอบหาเชื้อก่อน
ว่าเป็นเชื้อโควิดสายพันธุมิครอนหรือไม่

ในบ้านเรามี สี่ร้อยหกสิบห้า แห่งที่ได้รับรองมาตรฐาน
แต่ว่าไม่ใช่ทุกแห่งจะตรวจหาเชื้อได้
อย่างหนึ่งถ้าเกิดว่ามันเจอโอมิครอนในบ้านเราจริง
สิ่งสำคัญคือต้องตรวจเจอเร็วแล้วก็สกัดได้เร็ว

คือตอนนี้เรียกว่าเป็นการระบาดโดยผู้ติดเชื้อ
ติดเชื้อมาจากต่างประเทศนะ ไม่ได้เป็นการ ระบาด ในบ้านในบ้าน เรา นะฮะ ใช่ค่ะยัง ไม่มีระบาดใน ไทยใช่ ค่ะ